คุณผู้ชมคะที่ขอนแก่นค่ะถ้าหากว่าเราขับรถไปบนถนนนะคะ
แล้วเห็นแบงค์พันธุ์เกลือนถนนปลิวอยู่เป็นแสนเนี่ย
จะทำยังไงกันดี คือคลิปนี้ต้องบอกว่าต้องชื่นชมคนที่ช่วยกันเก็บ
เพราะว่าเขาช่วยกันเก็บแล้วก็เพื่อที่จะคืนเจ้าของค่ะ
ไม่รู้ใครทำแบงค์พันหล่นไว้นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไปคืนนะคะเนี่ย
ต้องไปแจ้ง ค่ะ ต้องไปแจ้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ก็ไม่รู้ของใคร
เดี๋ยวพี่ต้องแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ครับ ผมว่าให้มีคนรวมไว้สักคน

ก็ต้องชื่นชมพลเมืองดีทุกท่านที่ช่วยกันเก็บแบงค์พันธุ์
เพื่อที่จะคืนเจ้าของเนี่ยจอดรถกันเนี่ยค่ะ
แล้วลงมาช่วยกันเก็บบนถนนเนี่ยค่ะ ถนนน้ำพอง
อุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะคะก็มีพลเมืองดีที่เป็นผู้หญิง
ท่านหนึ่งที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในติ๊กต๊อก
มีข้อความบอกว่าขอบคุณพลเมืองดีทุกคนด้วยนะคะตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่
และส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแฮชแท็กเงินหล่นพลเมืองดี
คุณสุธาสินีซึ่งเป็นคนที่รวบรวมเงินที่เก็บได้ทั้งหมดโพสต์คลิปอัปเดตความคืบหน้าว่าเจอเจ้าของเงินแล้ว
ตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบกับธนาคารแล้วว่าเจ้าของเงินไปเบิกเงินมาจริงๆ
เป็นเจ้าของเงินตัวจริงส่งมอบเงินคืนเรียบร้อยแล้วนะคะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธอกับครอบครัวกลับจากเที่ยวเขื่อนอุบลรัฐ
มุ่งหน้าจะขึ้นถนนมิตรภาพ เห็นเงินปลิวว่อนก่อนเลย แล้วก็เกลื่อนถนนเลยเลยพากันช่วยกันเก็บค่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินใคร แ ล้วไม่รู้ว่าเงินมันเยอะขนาดไหนครับ
แต่เธอพยายามจะแสดงเจตนาให้มันชัดเจนว่าที่เธอลงมาเก็บเนี่ยต้องการจะช่วยเก็บ
เพื่อรวบรวมส่งคืนให้กับเจ้าของจริงๆก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยต้องขอบคุณทุกคนเลยในคลิปนี้ที่ช่วยกันเก็บแล้วก็เอาเงินรวบรวมมาให้กับเธอ
เพื่อให้เธอเป็นคนประสานเพื่อหาเจ้าของเพื่อที่จะคืนเงินค่ะ
รถที่ผ่านไปผ่านมาสวนมาแล้วก็รถคันข้างหลังก็ลงมาช่วยกันเก็บค่ะ
ก็เลยแต่ตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่แล้วก็แล้วยังไม่รู้ว่าเป็นเงินใคร
ก็ทุกคนก็ยินดีรวบรวมมาไว้ที่เราค่ะ เพราะว่าคุณแม่เขาก็ เอ่อออกตัวว่า
เขาเป็นเป็นครูเกษียณนะไว้ใจเราได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ความนั้นค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้เจอเจ้าของเงินนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณสุพรทิพย์เป็นเจ้าของเงิน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนบ่ายสองโมง
ไปถอนเงินจากธนาคารที่สาขาน้ำพองจะนำเงินไปซื้อมันสำปะหลัง
ให้ลูกน้องที่ขับสิบล้อถือเงินไปซื้อมันสัมปะหลัง
เพราะว่าปกติก็จะให้ลูกน้องถือเงินไปซื้อมันสัมปะหลังแบบนี้เป็นประจำค่ะ
เธอเองก็ไปทำธุระก็ให้ลูกน้องดำเนินการ
แต่คุณผู้ชมค่ะตอนที่ลูกน้องถือเงินไปหนึ่งแสนบาทนะ
ลูกน้องเอาเงินไปวางตรงบันไดของรถสิบล้อ
มันจะเป็นที่ที่จะเหยียบขึ้นไปที่เบาะคนขับอะค่ะ
วางไว้ตรงบันได ปรากฏว่าคนขับรถสิบล้อก็ขับออกไปเลย
ลืมเงิน ลืมหยิบเงินที่วางอยู่
โอ้โห แล้วระหว่างที่ขับเนี่ย
ตัวเธอตัวคุณสุพรทิพย์จริงแล้วก็ขับรถตามหลังรถลูกน้องนะ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุเธอก็งงเอ๊ะทำไมรถจอดรถหยุดกันเต็มเลย
ทำไมรถติดกันยาวเลยสงสัยมีอุบัติเหตุละมั้ง
ยกมือถือมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาไว้เล่นเล่น
ลูกน้องโทรศัพท์มาบอกว่าเงินหาย
ที่น้ำพองขอนแก่นที่ถนนเส้นเขื่อนอุบลรัฐ
แต่คนก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่าแล้วทำไมเงินมันแสนนึง
กระจายแบบนี้เหรอมันปลิวเหรอหรือมันยังไง
มันไม่ได้มีมัดหรือมีซองใส่หรือยังไงเหรอ
คุณสุพรทิพย์เจ้าของเงินบอกว่าช่วงที่เงินหล่น
บังเอิญมีรถเก๋งคันหนึ่ง
เหยียบปึกเงิน กระดาษที่รัดปึกเงินมันขาด เงินเลยปลิวและกระจายเต็มพื้นค่ะ เธอก็ไม่ได้จะตำ
น้องอะไรเลยนะตอนนี้ลูกน้องก็ตกใจแล้วก็ขวัญเสียมากที่ทำเงินหล่นปลิวขนาดนี้นะคะ น้อง เขาก็ถือเงินไปโดยที่ไม่ได้ใส่ถุงอะไรอะค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่ปึกเดียวเพราะว่าเงินเศษพวกอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่ร้านอยู่แล้วครับ
แล้วน้องเขาก็เอาขึ้นสิบล้อไปโดยที่ เขาเขาเอาเงินวางที่ที่อ่าเขาเรียกว่าที่ที่วางเท้าอะค่ะ อืมครับ
แล้วเขาก็พอวางปุ๊บแล้วเขาก็ล้วงเอากุญแจเพื่อจะไขกุญแจรถอะไขรถอะค่ะไขประตูรถ
พอเขาไขได้ปุ๊บเขาก็ขับรถออกไปเลยซึ่งอ้อมก็ขับรถตามตามน้องเขาไปนะคะ
แต่ช่วงที่ ช่วงที่ปิวอะอ้อมไม่เห็น คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่าแล้วได้เงินครบถ้วนไหมนะคะ
คือต้องขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านที่ช่วยกันเก็บเงินแล้วก็ส่งเงินกลับคืนไปให้กับเจ้าของ
ตอนนี้ได้เงินกลับคืนมา เก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ อืม
ยังศูนย์หายอยู่ แปดพัน บาทนะคะก็ไม่แน่ใจปลิวไปไหนหล่นข้างทางคนมองไม่เห็นหรือยังไง
หรือถ้าใครเจอเงินเพิ่มเติมก็ติดต่อส่งคืนเจ้าของได้นะคะที่สภ.น้ำพองค่ะ